วันนี้ต้องมายืนขายนมเปรี้ยวกับโยเกิร์ตอยู่กลางสี่แยก
แบบนี้และอากาศมันร้อนจริง
ฮ้อนหลายค่ะอยากขายนมให้ได้อยากเมื่อเฮือนแล้ว
และเงินนี้จะเอาไปเป็นค่าเทอม
วันนี้มีสองฤดูระมัดระวังเรื่องของสุขภาพกันให้ดีด้วย
โอ้โหความร้อนลักษณะเป็นแบบนี้เลย
เน้นที่ตอนบนของประเทศนะคะช่วงภาคกลาง

และจะมีฝนเข้ามาด้วยนะช่วงบ่าย
สภาพอากาศมันแปรปรวนแบบนี้เพราะอะไร
ความร้อนยังคงปกคลุมตอนบนของประเทศไทยค่ะ
บวกกับความหนาวเย็นจากประเทศจีน

มันย้อยลงมาค่ะแถวภาคอีสาน
มาเจอกับความร้อนที่มีอยู่ในประเทศ
กลายเป็นฝนค่ะ
และช่วงนี้สังเกตยังไงถ้าจุดไหนร้อนมาก
ฝนก็จะแรงมากตามไปด้วย
แล้วภาพถ่ายดาวเทียมบอกเลยนะณช่วงเวลานี้นะคะ
มีฝนอยู่แถวแถวภาคเหนือ
แล้วก็มีภาคกลางรวมถึงภาคอีสานฝั่งตะวันตก
แล้วก็มีภาคตะวันออกเล็กน้อยด้วยนะ

เพราะฉะนั้นตอนเช้านี้ใครที่กำลังจะออกจากบ้าน

หยิบติดไม้ติดมือไปสักนิดนึงนะคะ
ส่วนฝนตามช่วงเวลาค่ะมาแล้วค่ะตั้งแต่ตอนเช้านะคะแต่

หลังจากนั้นก็กระจายไปเรื่อยนะคะ
มีแถวภาคอีสานด้วยพอช่วงบ่ายค่ะ

และภาคใต้เล็กน้อยลากยาวลงไป
วันนี้ฝนจะเป็นลักษณะจากฝั่งตะวันตก

ภาคใต้ที่บอกว่าฝนลักษณะประปราย

เพราะสัปดาห์ที่แล้วฝนเยอะจริงภาคใต้
วันนี้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วย
ฝนภาคใต้วันนี้แม้ว่าจะไม่เยอะนะคะ
แต่ว่าคลื่นค่ะเขาจะเป็นลักษณะของคือลมเนี่ย
มันพัดจากฝั่งตะวันตกมาตะวันออกแบบนี้ใช่ไหมคะ

คลื่นสูงอยู่สักหน่อยประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
แต่ว่าชายฝั่งก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ
ส่วนอ่าวไทยไม่น่าเป็นห่วงเลยค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ใครหลายคนบอกว่า
เดี๋ยวจะลงไว้ในลิสต์เลยนะเดี๋ยวจะไปเที่ยว

ใครก็อยากไปแต่ตอนนี้เพิ่มให้อีกหนึ่งระดับโลก
ตอนนี้อันดับห้าของโลกค่ะ อันตรายมาก
วันแล้วที่ลักษณะตื่นเช้ามาแล้วเจออะไรขาวแบบนี้

และใครที่ไปเที่ยวเชียงใหม่ช่วงนี้
งดกิจกรรมนอกบ้านหน่อยนะ

ภาคใต้ค่ะพอฝนน้อยลง
สิ่งที่งอกออกมาคือเห็ด

อยู่ในป่าเสม็ดตำบลคองคลองขุด
โอ้โหเห็ดเสม็ดเราก็เกิดมาไม่เคยเห็นนะเนอะ
มันจะเป็นสีเทาอมม่วงต้นมันอวบค่ะ
เขาบอกเอาไปทำแกงคั่วเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก
รสมันจะขมนิดหวานเป็นลมขมเป็นยาค่ะ
ยายังไงช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะ

อ้าวเห็ดเสม็ดค่ะมีประโยชน์ด้วย